ไปดูเหตุการณ์นี้ที่เจียงใหม่กันหน่อยนะคะ
เขาเอาคลิปนี้มาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวว่าช่วยตรวจสอบให้หน่อย
มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะ
เข้าไปในบ้านของเธอไปขโมยตะก้า ตะกร้าเปล่าอะ

คือจริงแล้วในตะกร้าเนี่ยมีผ้าด้วยนะแต่ไม่เอาผ้าเอาตะกร้าอย่างเดียว

แปลกไหมแล้วแต่งตัวดีรูปร่างหน้าตาดีด้วยนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนี้เธอเป็นสาวธอมนะคะ
นำคลิปกล้องวงจรปิดมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวค่ะ
เธอเล่าบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยตะกร้าเปล่าเห็นไหมพี่โล่งแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเย็น สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ตัวเธอเองคือคุณจอยไม่อยู่บ้าน
ตะกร้าที่มีผ้าใส่แล้วไว้หน้าบ้าน
เพื่อรอให้พนักงานซักรีดมาเอาไปซัก

เทผ้าที่ใส่แล้วทิ้งค่ะ
วางกองอยู่หน้าบ้านแล้วก็เอาตะกร้าเปล่าออกไปเลยนะคะ
ผู้หญิงในคลิปเป็นอดีตสาวคนสนิท
ก็คือน่าจะเป็นคนเคยชอบพอกันเคยรักกัน
แฟนเก่า จะโกรธกันไหมเนี่ย เออประมาณนั้นแหละค่ะนั่นแหละนะคะแล้วเลิกลากันไปแล้วนานกว่าสี่ปี
มาเปิดประตูหน้าบ้านแล้วทำพฤติกรรมแบบนี้

รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินนะคะ

คือแค่ฟังดูมันก็แบบมันไม่มีเหตุผลนะคะ
อืมครับแต่เขาแต่เขาก็ไม่ได้บอกเหตุผลที่แน่ชัด

ค่ะคุณจอยบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ผู้หญิงคนนี้ในคลิปเนี่ยติดต่อมาที่เธอแล้วนะคะ

คุณจอยบอกได้เลยมาคืนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ขอเป็นโรงพักนะโรงพักสันสาย
เพราะว่าเธอไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
อยากให้ตำรวจนำตัวผู้หญิงมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ราคาจะข้าวไม่เท่าไหร่แต่บุกลุกเข้าไปในเคหาสถาน